คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นกำหนดนัดหมายให้
แก่นำแนมร่วมประชาธิปไตยต่อต้านผลิตการแห่งชาติ
หรือนปชต้องไปรายงานตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาที่กองบังคับการปราบปราม
ฐานฝ่าฝืนคำสั่งคอสชในการตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติ
รายงานสดมาจากกองบังคับการปราบปรามครับ
แนวร่วมนปชเดินทางถึงยังกองบังคับการปราบปรามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะนี้นั้นอยู่ระหว่างการให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนของกองบังคับการปราบปราม
นั้นเป็นการละเมิดหรือคุกคามสิทธิของประชาชนหรือไม่ครับ
นี่คือภาพนาทีที่สิบเก้าแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือมนปช เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาฝ่าฝืนคำสั่งคสช.ที่ห้ามมั่วสุมหรือชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคนขึ้นไปที่กองบังคับการปราบปรามครับกรณีร่วมกันแถลงข่าวเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติ
ตุพรบอกนะครับว่าหากผลลัพธ์เป็นอย่างไรพร้อมน้อมรับทุกประการ
โดยกระบวนการจากนี้นั้นทั้งสิบเก้าคนต้องให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนของกองปราบให้แล้วเสร็จ
ซึ่งการสอบปากคำในวันนี้มีพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาสอบปากคำด้วยตนเองอีกด้วย
แก่นำนปชทั้งสิบเก้าคนที่ถูกออกหมายเรียกประกอบด้วยนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปช.
นายนัทวุฒิสายเกลือเลขาธิการนปชนางธิดาถาวรเศษ
จ่าสิบตรีประสิทธิ์ชัยศรีษะนายแพทย์เหวงโตจิราการ
นายนิสิตสินทุไพรนายสรรวุฒิสรรเกตนายยงยุติยภัยรัฐ
ก่อแก้วพิกุณฑองนายวิรการมุสิกพงศ์และคนอื่นรวมเก้าคน
ซึ่งหากทั้งหมดให้ปากคำและตำรวจแจ้งข้อเก่าหาแล้วเสร็จนั้น
นายวิญญัติชาติมนตรีทนายความของนปชออกมาเปิดเผยนะครับว่า
ตำรวจจะปล่อยตัวกลับไปเนื่องจากไม่มีพฤติการในการหลบหนี
และหากมีการฝากขังทีมทนายความก็เตรียมยื่นเรื่องในการคัดค้านการฝากขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พร้อมตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่รัฐในครั้งนี้
เป็นการละเมิดหรือคุกคามสิทธิของประชาชนหรือไม่
นอกเหนือจาก สิบเก้า แกนนำนปชแล้วนะครับวันนี้ทหารยังนำตัว
นางสาวทัศนีบุรณุปกรณ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภักดิ์เพื่อไทย
ที่ถูกควบคุมตัวไปที่มณฑนทหารบกที่สิบเอ็ดเมื่อยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
รวมถึงนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และผู้เกี่ยวข้องรวมสิบเอ็ดคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเผยแพร่จดหมายบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูญที่จังหวัดเชียงใหม่มาตรวจร่างกายและทำประวัติผลการตรวจประกอบสำนวนก่อนที่จะนำตัวทั้ง
การครับ ขณะที่การรักษาความปลอดภัยภายในกองบังคับการปราบปรามนั้นมีการ
ปิดประตูทางเข้าออกทั้งสองฝั่งและไม่อนุญาตให้นำรถยนต์เข้ามาในพื้นที่แต่อย่างใด
แต่สามารถเดินเท้าเข้ามาได้นะครับ
รวมถึงมีการวางตำรวจคอมมันโดดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่โดยรอบ
และตรวจตาบุคคลเข้าออกอย่างเข้มงวด
เหนือจากนี้ยังตั้งเต็นต์ไว้บริเวณลานจอดรถนะครับ
อยู่ด้านหน้ากองปราบปรามสำหรับมวลชนที่มารอให้กำลังใจ
รวมถึงสื่อมวลชนที่มารายงานข่าวนั้น
จะต้องมีการลงทะเบียนและติดบัตรประจำตัวผู้สื่อข่าว
ให้เห็นอย่างชัดเจนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับว่าทั้งหมดนั้น
ซึ่งภายหลังจากนี้นั้นหากแล้วเสร็จแล้ว
ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าทั้งหมดนั้นจะได้รับการปล่อยตัวกลับไปหรือไม่
ซึ่งคาดว่าช่วงบ่ายนั้นจะมีความชัดเจนในส่วนนี้ออกมาครับ

รายงานสดจากกองบังคับการปราบปรามครับ